ตอนนี้แผ่นฟินนำชนะอยู่นะคะเพื่อนๆอ่าอย่าแพ้นะคะทุกคนอย่าแพ้ น้องสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ ระวัง นะโดน แดด ใคร เย็น นะ
ขยับไป สวยยิ้มเลย กล้องรู้นะ ตาม อ่า หมายเลขหนึ่งนะคะ นางสาวชุติพรนะคะพันไม้งามนะคะ
หมายเลขสอง นางสาววลัยลักษณ์ ทาอำเภอ หมายเลขสาม อะโบ๊ทค้างไว้อะทุกคน
หนึ่งสองสามค้างท่าเดียวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ซาร่าค้างไว้ก่อนยังไม่ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
มองตรงครับโพสเลยโพสเลย มองนี่ด้วยนะ ไล่ไล่มาเรื่อยๆฮะไล่มาไล่มาไล่ตามมา ลูกสาวตอนนี้ ตอนนี้ โพสไปโพสไป น้อง
สีชมพูนำชนะเลิศอยู่นะเบอร์เบอร์เก้านำชนะเลิศอยู่

ส่งมาแล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วนิ่งนะหนึ่งสอง
สามค้างไว้ค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ก่อนลูก ช้าๆไม่งั้นจังหวะนี้
ผัวหรูจะไม่สวยนะคะนะ
สองสาม

อ่าคุณเอเจ

สีเขียวน้องแอนนาค่ะ พัชราลัยฟองโยนะคะ หมายเลขสิบสามค่ะ มันแรงไปเปล่าวะ
ของน้อง แพรค่ะ อ้าว